พูดถึงแฟนคลับนะคะอีกหนึ่งกำลังใจอีกหนึ่งภาคส่วนเลยนะคะ
ที่ทำให้งานไว้อะไรแตงโมในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ผ่านไปรู้ล่วงด้วยดีพี่เอสุภาชัยค่ะ
พี่เอสุภาชัยนะคะก็อย่างที่เรารายงานข่าวมาตลอดนะคะ
เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนนะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยแหละค่ะในกลุ่มนะคะ
คือเป็นกำลังหลักสำคัญเลยนะคะที่ทำให้งานครั้งนี้ออกมาสวยงามจริงค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะว่าเราในฐานะทีมข่าวที่ไปเกาะติดตลอดนะคะ
คือไทยรัฐทีวีเนี่ยเต็มที่มากจริงนะคะ
คือก็มีการขอบคุณกันด้วยพี่เอน่ารักมากเลยนะคะ
พี่เอสุภาชัยเนี่ยประกาศขอบคุณไทยรัฐทีวีนะคะแบบสวยนะคะ
บอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแบบช่วยถ่ายทอดนะคะ
นำเสนอภาพดีๆของแตงโมเนี่ยมากับน้องอแมนด้าเนี่ยค่ะ
ซึ่งนะคะเราก็ดีใจมากจริงนะคะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเราก็อยากจัดการ
เราอยากจะรายงานข่าวน้องแตงโมให้ดีที่สุดนะคะ
ไปฟังเสียงบรรยากาศสักเล็กน้อยหน่อยค่ะ
ขอบคุณนะถ้าลูกไม่ ขอบคุณนะคะที่รักน้องโมเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณไทยรัฐทีวีมากเลยค่ะ ดูแลพี่เอดีมากค่ะ น่ารักมากค่ะ ขอบคุณนะลูก ขอบคุณนะขอบคุณนะ ถ้าลูกไม่พออะไรบอกนะ ถ้าเหมือนกับอะไรที่ช่วยพี่โมอย่างเงี้ยค่ะนะลูกนะนะน่ารักที่สุดนะลูกนะ เจอกันนะ

คือคืนที่วันอาทิตย์นี่แหละค่ะที่แบบงานสิ้นสุดแล้วนะคะ

ยืนสูงกว่านิดนึง นะคะและหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะคะ
พี่เอก็นัดเพื่อนเนี่ยค่ะทั้งคุณโมอามีนา
พิงกี้สาวิการวมไปถึงรัศมีแขภาพนี้เลยค่ะ
ไปทานข้าวที่บ้านกันนะคะ ก็มีการร่วมร้องเพลงผ่อนคลายกันด้วยนะคะ และด้วยความคิดถ

พี่แขกเคยร้องกับพี่แตงโมนะคะ
สมัยที่ไปลองข้ามกำแพงรายการนั้นนะคะ
แล้วก็เปิดคลิปรายการย้อนหลังไปพร้อมกันค่ะ

ฝันที่มี อย่าฝังฉันไว้ หัวใจ
โปรดอย่ามองกลับหลัง
อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ
และคงไม่นานเท่าไหร
เธอ

คือคนไปร่วมงานตลอดทั้งสามวันเยอะมากจริงนะคะ
ส่วนบางท่านอาจจะติดธุระติดภารกิจหลายอย่างนะคะ

ก็คืออยากให้แตงโมไปสู่สวรรค์อย่างแฮปปี้นะคะ
ดราม่าต่างก็พักไว้ดีกว่านะคะเนี่ยค่ะเป็นที่เขาชี้แจงมา
นี่แหละค่ะก็ขอให้ใจเย็นแล้วกันนะคะ